หมาที่เลี้ยงไว้ไม่กัด

เจ้าของบอกเพื่อนเนี่ยคนนี้ที่แบบยืนกลัวเนี่ย

มันไม่กัดนี่แล้วดูมันไม่กัด

แต่มันกัดคนที่แบบมาเที่ยวมาเยือน